มิจฉาชีพมาในรูปแบบออนไลน์อีกแล้วฮะ
ใช้วิธีนำภาพรถจักรยานยนต์ของร้านจักรยานยนต์มือสอง
ไปโพสต์ขายต่อนี่ขายทิพย์นี่นะ
เพราะตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของร้านรถจักรยานยนต์นะนะ
แต่เอาไปโพสต์ขายต่อผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อหลอกเงินมัดจำจากลูกค้าออนไลน์นะครับ
นี่ผู้เสียหายก็คือนางสาวสารีนานะฮะ
ได้เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
เธอเองกับสามีเปิดร้านรับซื้อ
ซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสองในตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลา
ซึ่งมีเพจเฟซบุ๊คเพจหนึ่งเป็นเพจซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสอง
มีรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงหน้าตาดีเนี่ย
นำภาพร้านของเธอและรถจักรยานยนต์ในร้านของเธอเนี่ย
ไปเป็นภาพหน้าปกและโพสต์ขายในเพจซะงั้น
โพสต์ขายทิพย์แบบนี้มาเกือบหนึ่งปี
และทุกครั้งนะที่มีรถใหม่เข้ามาเนี่ย
พอเจ้าของร้านตัวจริงเนี่ยโพสต์ในเพจของร้านจริง
เอาเพจดังกล่าวก็ก๊อปรูปไปโพสต์ขายต่อทันทีเลยคุณ
แม่ทำมาหากินกันง่ายจังเลยนะฮะเจ้าของร้านบอกแบบนี้
ล่าสุดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
พอวันที่สิบเจ็ดเพจปลอมนี้ก็นำไปโพสต์ขายต่อทันที
แคปชั่นว่าเข้ามาใหม่เดี๋ยวมาเปิดราคากัน
นี่ฮะทางคุณสารีนาแล้วก็สามีเชื่อว่าไอ้นี่เป็นมิจฉาชีพ
หวังหลอกเงินมาจำลูกค้าจากการตรวจสอบเพราะว่าเคยมีลูกค้านะ
หลงกลโอนเงินไปให้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ
ตัวของนางสาวสารีนาเจ้าของร้านรถจักรยานยนต์ตัวจริงเนี่ย
ก็เคยนะคุณนะเคยแกล้งลองทักไปหา
ทักไปทางเพจลองทักไปทางเพจก็บอกว่า
ทักผ่านอินบล็อกอย่างเดียวและปฏิเสธที่จะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ทีนี้พอถามถึงรายละเอียดที่อยู่อะไรต่างนานานะฮะ
อยากจะแบบว่าสอบสวนไกลเนี่ยนะคุณปรากฏทางเพจนั้นน่ะ
บล็อกทันทีเลยคุณ บล็อกหนีทันทีเลยนะฮะ อ้าว
มันจะมีโพสต์ทุกทุกโพสต์ที่บังถ่าย เพื่อจะขายสินค้ารถ
แล้วหลังจากนั้นก็เพื่อนก็ทักมาบอกบังซีแต่พอดูอะค่ะ
เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเต็นท์ซีซายานยนต์ ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาทำเพื่อว่าต้องการที่จะหลอกเงินมัดจำจากลูกค้า
นะครับคุณผู้ชมฮะเธอไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อไงคุณ
แล้วมันจะเสียหายมาถึงร้านจริงของเธอด้วย นะ ค่ะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลาแล้วนะครับ
เรื่องต้นเนี่ยทราบว่าเจ้าของเพจปลอมนั้นเป็นผู้ชายแต่นำรูปผู้หญิงเป็นโปรไฟล์นะฮะ
และน่าจะอยู่ในจังหวัดตรังนี่แหละครับสาเหตุที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยนะฮะ
บอกว่าอยากให้สังคมได้รู้เท่าทันของโจรออนไลน์กลุ่มผู้ขายรถมือสองและผู้ซื้อ
จะได้ระมัดระวังไม่จ่ายเงินมัดจำทิพย์ไปแล้วก็ไม่ได้รถนะฮะ